หิวก็มักจะ ต้องไปเปิดตู้เย็นสิครับ ทำไงคะ
ในตู้เย็นมันก็ต้องมีของเก็บแช่เอาไว้ให้เราหาอะไรทาน

เหมือนกันกับนี่แหละผมว่า
ผีน่าจะหิวเลยไปเปิดตู้เย็นหาอะไรกิน

เลยมันเป็นที่มาของคำว่าผีตู้เย็น
ไปติดตามเลยฮะ
มืดหน่อยนะกล้องวงจรปิด
นี่ตอนกลางคืนเหรอคะ ปิดไฟไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้มืดหน่อย
แต่สังเกตให้ดีเฮ้ยสว่างว่าเปิดวบขึ้นมา

แล้วเดี๋ยวจะมาร์คเอาไว้ให้ได้เห็นชัดเลยด้วย
นี่ กลมๆ แดงๆนี่ผมกลมกลมๆม้วนๆเอาไว้ ไหน ไหนไหน

แล้วมันก็มีแบบเหมือนเปิดตู้เย็นออกมา แต่ไม่เห็นไม่เห็นใครเนาะ ใช่
ไม่เห็นครับแล้วอยู่ประตูมันเปิดเองคุณคิดดูแล้วกัน

คลิปนี้มาจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่งแปด หมู่ หก ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ก็เป็นร้านค้าขายของเก่าที่ชื่อสมศักดิ์ค้าของเก่า
เห็นเนี่ยนะช่วงเวลาคุณเห็นเวลาไหม

ประมาณตีสามเกือบตีสี่ประมาณนั้นตีสามตีสี่ว่าง่าย

หลับหมดแล้วแต่ที่ต้องมาเปิดดูเนี่ยมันมีที่มาที่ไป
เพราะว่าคุณพี่สมศักดิ์สุโขใจเขาเป็นเจ้าของบ้าน

คุณสมศักดิ์เล่าว่าในช่วงของวันเกิดเหตุนั้นน่ะ
แกหลับอยู่ปกติก็ไม่มีอะไรหรอก
แต่วันนั้นดันตื่นตื่นแล้วก็อยากจะกินน้ำเย็นให้ชื่นใจซะหน่อย
เลยลงมาแล้วจะมาเปิดตู้เย็น
ปรากฏว่าอ้าวเฮ้ยตู้เย็นเปิดทิ้งเอาไว้

แล้วเป็นช่องฟีดข้างบนที่มันเก็บพวกน้ำคงน้ำแข็ง
เออก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้มันก็ละลายสินะ นั่นน่ะสิ
แต่งงสิว่าใครมาเปิดไว้อะ ก็นั่นน่ะสิ
ก็เลยต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นคนเปิด
สุดท้ายเปิดดูขนลุกสู้ซ่า
ฮ่า ผีมาเปิดแล้วฮะ ก็ อุ้ย
ก็ต้องเข้าใจแบบนั้นก็อยู่มันเปิดเองอะ
โอ้โหแล้วเหตุการณ์แปลกแบบนี้
พี่พี่สมศักดิ์เจอบ่อยไหม
เขาบอกว่าบ่อยนะหลายครั้งน่าจะมีที่มาที่ไป
ไปลองฟังเสียงพี่แกดูฮะ
ตรงนี้เราเช่าอยู่ก็
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ครับ
เจอเจอเรื่องแปลกเยอะไหมครับตั้งแต่อยู่ที่เนี่ย
บ่อยครับอยู่อยู่แถวนี้เจอเจอบ่อย

อืมนี่ไงโอ้โหมันน่ากลัวนะ

มีแบบผีตู้เย็นเหรอคะ?
เนี่ยถ้าแช่ขนมขนมไว้นะเรียบร้อยเปิดมาอีกทีหาย
ผีตู้เย็นแบบพี่เขาอะเหรอ แม่เอาไปกินหมด
แหมคุณก็ทำตกอกตกใจ วุ้นมะพงวุ้นมะพร้าวเนี่ยชอบจริงไง
ของโปรดคุณแม่แช่เอาไว้คราวหลังต้องทำยังไงอะ
เปิดอีกทีหาย ต้องเอากุญแจล็อกไว้ไหม แต่เนี่ยที่พี่เขาเล่าให้ฟังคือเขามีกล้องวงจรปิดมาให้ดูด้วย
แล้วที่เขาเล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของเขามันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นเยอะ
เขาก็เชื่อนะครับว่ามันอาจจะเป็นวิญญาณที่เกิดหิวขึ้นมาหรือเปล่า
คือเป็นความเชื่อของพี่เขาแหละ เพราะว่าพี่แกทำหน้าที่เป็นกู้ภัย
หนึ่งเป็นเจ้าที่กู้ภัยก็อาจจะเจอวิญญาณอะไรเยอะแยะ รถกู้ภัย รถไงรถรถ รถกู้ภัยของเขาเนี่ย
ใช้เก็บศพมาแล้วนับไม่ถ้วน เขา เชื่อว่าวิญญาณอาจจะติดมากับรถก็ได้เขาว่ากัน ว่า ก็เป็นได้
แล้วรวมถึงในบ้านพี่เขาก็มีการบูชาพ่อปู่มีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายด้วย
ก็คิดไปต่างนานาตามความเชื่อหรือถ้าจะคิดเป็นแบบอะวิทยาศาสตร์หน่อย
ตัวแม่เหล็กของประตูตู้เย็นเนี่ยมันเสื่อมหรือเปล่าอยู่ดีมันเลยเปิดออกมาเอง
แต่ผมเดานะไอ้หิวไอ้ผีตัวนี้มันน่าจะอยากกินอะไรเย็น
หรือว่า อ๋อเป็นพวกแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเปิดช่องฟรีซไง หาน้ำแข็ง
ก็คงจะไปหาพวกน้ำเก๊กหวยที่มีฟองแล้วมั้ง
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องให้คุณชนะไปพิสูจน์ที่บ้านพี่เขาหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ